เราติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลโตต้าไทยลีกนะครับ
ฟอร์มอันยอดเยี่ยมของการท่าเรือกลับมาแล้ว
ในการบุกไปเยือนนครราชศรีมา
ขณะที่อีกหนึ่งทีมนะครับนั่นก็คือแบงคอกยูเต็ด

ของฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนครราชศรีมาครับ
อันดับห้าชุดสีแสกเจอกับการท่าเรืออันดับสี่นะครับ

จากนั้นมีโอกาสหลุดอีกครั้งหนึ่งครับ
การจ่ายของปกรณ์เปรมพักนะครับ

ยิงลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ

เปิดเน้นๆเลยครับ

จุดเปลี่ยนสำคัญเหมือนกันของทางเจ้าบ้านนะครับ

ไปยันใส่ทางเควินดีโรมรำครับ

แล้วก็ได้ประตูนาทีแปดสิบ

เซอร์โกโซเรสจ่ายให้กับดราแกนครับ

ให้ท่าเรือบุกชนะถึง สี่ศูนย์ ครับ
อยู่ที่สี่เท่าเดิมนะครับ
มีเพิ่มเป็นยี่สิบห้าคะแนน

หล่นไปอยู่อันดับเก้ามียี่สิบเอ็ดคะแนน

เพราะว่าแบงคอกยูเนเต็ดช่วงหลังเนี่ย

รองจากฝูงคว้าชัยมา

อันดับเก้าของตารางที่สามเกมหลัง

เกมเนี่ยมาสนุกกันในช่วงครึ่งหลังแล้วครับ
เป็นจังหวะประตูของทางเจ้าถิ่นขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะครับนาทีที่ห้าสิบห้าครับ
จากลูกเตะมุม วันเดอร์ลุยส์ครับเปิดให้กับเอเวอร์ตันกอนซาเวสนะครับ
มงเข้าไป และจังหวะตีเสมอของชลบุรีครับยิงเข้าไปติดแล้ว
ปรินอัมปงซ่า เก็บได้จ่ายให้กับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญครับ
กดด้วยขวาที่ เจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งต่อหนึ่ง และก่อนเวลาดูฟรีคิกจังหวะนี้ของสุบัญญาบุริสายครับ
ยิงเด็ดขาดจริงๆครับ ช่วงหลังนี้สั่งได้เลยครับฟรีคลิกนะครับ
ลูกยิงไกล หกนัดติดต่อกันแล้วครับแบงคอกยูไนเต็ดเก็บสามแต้มนะครับ
ชนะ สองหนึ่ง พร้อมกับตามจ่าฝูงบุรีรัมย์ช่องว่างเหลือ สอง คะแนนเท่าเดิม
ชมบุรีเนี่ยอยู่อันดับสิบเอ็ดนะครับหล่นไปสองอันดับมียี่สิบแต้ม
แพ้สุพรรณบุรีไปศูนย์ต่อหนึ่งอุบลไม่ชนะสิบสองนัดติดแล้วนะครับ
อันดับรองสุดท้ายแล้วก็ชัยนาธครับกลายเป็นทีมที่ฟอร์มดีขึ้นมา
ยังเก่งในบ้านต่อนะครับเอาชนะราชบุรีสองต่อหนึ่งครับ
ประเด็นของศิโรชัดทองกองหน้าของทีมเมืองทองแล้วก็ทีมชาติไทย
ซึ่ง แฟนสาวเนี่ยนะครับของคุณปีโป้เนี่ยก็คือคุณฝ้ายสุดารัตน์นะครับ ได้มีการโพสต์ข้อความในสื่อโซเชียลระบุว่า
ศรีโรธนะครับแอบคบกับผู้หญิงซ้อนมาสองปีแล้วครับ
แล้วก็ประกาศยุติความสัมพันธ์ แปด ปีกับทางปีโป้
แล้วก็ มีการเขียนข้อความประมาณว่ายกแฟนที่กลายเป็นอดีตนะครับให้กับหญิงสาวที่มาคบซ้อนกับเธอ

เพราะว่ายังไม่มีความเคลื่อนไหวในการออกมาพูดถึงเรื่องนี้ของทางศรีโรธชัดทองนะครับ
เราไปดูผลการแข่งขันอีกหนึ่งรายการนะก็คือ
ซอลหญิงชิงแชมป์เอเชียนัดสุดท้ายของสายเอนะครับ
สาวไทยเอาชนะฮ่องกงไป แปดต่อศูนย์ โดยนัดนี้ศศิชาโพธิวงศ์ครับทำแฮตทริก
ทำให้สาวไทยนั้นมีเจ็ดแต้มครับเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของกลุ่มไปพบกับไต้หวันในรอบแปดทีมนะครับ
วันที่เก้าพฤษภาคมก็ลุ้นนะครับให้ทีมไทยเป็นแชมป์ในบ้านให้ได้
หลังจากก่อนนี้เก็บแชมป์เอเชียอินดอร์มาชิลอาร์ตเกมมาแล้วนะครับ